ทางผู้เสียหายเขาบอกว่าช่วยตามให้หน่อย
มีรถเก๋งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของเขา
แล้วขับหนีไปเลยทีนี้ผ่านมานานยี่สิบวันแล้ว
ตำรวจก็ยังตามจับไม่ได้นะคะเราไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
คือต้องเรียกว่าโอ้โห คือชนแรงมาก
ชนแล้วแบบเหมือนกับว่าจะออกรถไปเพื่อไปจอดข้างทางไหม
เพื่อเจรจาอะไรไหมไม่คือพอเบี่ยงออกไปแล้วก็คือขับไปเลยนะคะ
เด็นเลยอะ เออคันที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีดำ

จักรยานยนต์ล้มกระเด็นอย่างที่เห็นเสียงดังเลยเนี่ยนะคะคนเนี่ยไปทางรถไปอีกทางนึง
ตอนแรกเหมือนจะชะลอช่วยเหลือแต่เปล่าสักพักคือเหมือนขับเบี่ยงไปแล้วเหยียบคันเร่งขับหนีไปหน้าตาเฉย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เจ้าของรถจักรยานยนต์ผู้บาดเจ็บนำมาโพสต์ขอความช่วยเหลือ
ว่าช่วยตามหารถคันนี้ให้หน่อยนะคะชนแล้วหนี

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยสวนผัก ยี่สิบแปด เมื่อ สี่ มิถุนายน
เวลาประมาณห้าทุ่มห้านาทีแต่ว่าตอนนี้เรื่องยังเงียบค่ะ
เขาบอกทะเบียนรถของคนก่อเหตุด้วยนะทะเบียนตกอยู่คือทะเบียนเจ็ด
เล่าเพิ่มเติมว่าวันเกิดเหตุช่วงห้าทุ่มกว่าๆเขากำลังกลับจากซื้อกับข้าวก็เปิดไฟเลี้ยวแล้วจะเข้าที่พักในซอยสวนผักยี่สิบแปดแต่จู่ๆรถเก๋งคันนี้ขับ
ด้วยความเร็วแล้วพุ่งชนท้ายรถเขาล้มกระเด็น
เลยทีแรกเหมือนจะชะลอถามว่าเป็นอะไรไหม
จากนั้นเหยียบคันเร่งหนีไปเลยค่ะตอนนี้คือผ่านมาเนี่ย
วันยังไม่คืบหน้าเลยทั้งที่แจ้งความ
เอาไว้ตั้งแต่วันเกิดเหตุทะเบียนรถก็ตกอยู่
อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะป้ายทะเบียนรถก็เลยอยากเรียกร้องให้คน
ก่อเหตุมารับผิดชอบค่าซ่อมรถจักรยานยนต์ที่เสียหาย
ตัวเขาเนี่ยไม่ได้เจ็บมากมีแค่แผลถลอกที่แขนเนี่ยค่ะ
แล้วกับข้าวอะไรก็หล่นกระเด็นอยู่ตรงนี้นะคะ
ฟังเสียงหน่อยค่ะ ไม่มีเลยครับผมโทรไปที่
ร้อยเวรที่รับเรื่องเขาก็ไม่เห็นรับสายผมเลย

ทะเบียนรถเขาก็ตกอยู่ครับมันก็น่าจะตามง่ายอยู่นะครับ
ผมก็แค่ต้องการแบบให้เขาซ่อมรถให้นิดหน่อยเพราะว่า
รถมันเป็นรอยเยอะเลยครับแบบตัวผมไม่เป็นไรหรอกแต่
แค่อยากให้ซ่อมรถให้เพราะว่ารถทัวร์เพิ่งออกได้เดือนหนึ่งเอง
เพิ่งได้ป้ายทะเบียนมาเนี่ยครับยังไม่ได้อะไรเลย
แค่ให้เขาซ่อมรถให้แค่นั้นก็พอแล้วครับ